คุณผู้ชมคะชอบฟังเวลาที่อาจารย์ สุภาพวิเคราะห์ครับ
เรื่องคดีของบอสวรยุทธ์อยู่วิทยา
ทีนี้ณตอนนี้ก็น่าจะชัดเจนแล้วนะคะ
ว่าจะมีการรื้อคดีขึ้นมาสอบสวนใหม่
พยานหลักฐานใหม่แล้วก็เรื่องของสารเสพติดโคเคนที่พบในเลือดด้วย
แต่ทีนี้ขั้นตอนกระบวนการคุณสืบสกุลว่ามันจะเริ่มต้นยังไง
จะลื้อยังไงเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ก็คือเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเนี่ย
มาให้คำตอบด้วย เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรื่องที่คุณน้ำแข็งเกริ่นไปเมื่อสักครู่
คนเขาอยากรู้ครับว่าถ้าจะมีการรื้อคดีขึ้นมาใหม่ ในทางปฏิบัติจะเริ่มต้นยังไง
อันนี้ต้องถามจากคนที่เป็นอดีตนายตำรวจ แล้วก็
ตอนนี้ก็มาเป็นเลขาธิการสถาบันการปฏิรูปเพื่อกระบวนการยุติธรรม
พันตำรวจเอกวิรุธศิริสวัสดิบุตรท่านจะมีคำตอบมาให้พวกเรา

สวัสดีครับคุณสุภาพครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับเชิญครับ
จะนับหนึ่งยังไงครับสมมุติว่ารื้อคดีขึ้นมาใหม่เนี่ย
สมมุติว่าเอาละมีคำตอบมีความชัดเจนแล้วว่า
สั่งให้รื้อคดีขึ้นมาทำใหม่

คือเรื่องนี้นะฮะภาษาทางกฎหมายไม่เรียกว่าเป็นการรื้อคดีนะครับ
แต่เป็นกรณีที่นะฮะจะมีพยาหลักฐานใหม่อะไรนะฮะ
ก็สามารถเสนอให้พนักงานในการสั่งคดีได้

เป็นกรณีที่ปรากฏพยานหลักฐานใหม่อย่างไรนะครับ
กรณีนี้นะฮะพนักงานอายการเขาก็เพิ่งได้ข้อมูลใหม่ใช่ไหมฮะ
ฐานใหม่ในเรื่องของความเร็วนะฮะที่มีการยืนยันร้อยเจ็ดเจ็ด
แล้วก็การเสพโคเคนซึ่งเขาไม่เคยเห็นมาก่อนนะฮะ
แต่ตำรวจจะเห็นแล้วหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ครับ
ไม่ต้องเริ่มต้นที่สนทองหล่อสอบสวนใหม่
เริ่มต้นกันใหม่นับหนึ่งกันใหม่ไม่ต้อง
ไม่ใช่อย่างนั้นครับไม่ใช่เพียงแต่เอาพยาหลักฐานนะฮะ
ที่เป็นหลักฐานใหม่จริงเนี่ยฮะเสนอพนักงานอายการครับ
ส่วนสำนวนทุกอย่างยังยังอยู่ในสำนวนที่
ครับ ครับ ครับครับใช้สำนวนเดิมทุกอย่างครับ ฮัลโหลครับทีนี้เอา
เอาข้อมูลจากหลักฐานใหม่ใส่เข้าไป

ของเก่าที่อยู่ในสำนวนคือความเร็วไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ของใหม่สมมุติว่าพิสูจน์ได้ว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่า
ก็เอาใส่เข้าไปด้วยเอาใส่เข้าไปด้วย
ฉะนั้นศาลจะพินาเองว่าความเร็วอันไหนถูกต้อง
อย่างนั้นหรือว่าใส่เข้าไปยังไงครับ
อายการครับยังไม่ได้ไปถึงศาลนะฮะ
ก็อันนี้ก็ยังเป็นปัญหาว่าความเร็ว๑๗๗เนี่ยนะฮะเป็นพยาหลักฐานใหม่หรือไม่

นะฮะเพราะจริงเนี่ยมันปรากฏอยู่แล้วนะฮะในสำนวนการสอบสวน
เพียงแต่ถูกทำลายเสียน้ำหนักไปด้วยคำให้การของพนักงานที่ผู้รับผิดชอบ
ความเร็วสอง สองชุดเหรอครับชุดหนึ่ง ไม่เกินแปดสิบชุดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็ให้อัยการไป ไป
อะไรไปชั่งน้ำหนักกันเอาเองอย่างนั้นเหรอครับ เขาชั่งแล้วนะครับใน

มันไม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงนะฮะแต่มันถูกนะฮะใช้เล่การสอบสวนนะฮะ
ในการสอบปากคำบุคคลก็คือนักวิทยาศาสตร์ที่ตรวจพิสูจน์เนี่ย
ให้ความเห็นประกอบว่าน่าจะคาดเคลื่อนนะฮะน่าจะคาดเคลื่อน
นะครับผิดพลาดคาดเคลื่อนแล้วก็สอบพยานอีกสามปากสี่ปากอะไรก็แล้วแต่
ไม่ว่าจะเป็นพันธบทโทตำรวจแล้วก็ดร รวมไปถึงพลอากาศโทอะไรเข้าไป
ก็ไปทำลายน้ำหนักของ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ลง แทนที่มันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เลยเหลือ ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ทีนี้เรื่องสารเสพติด ที่หมอรามาเขายืนยันไปเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหลักฐานใหม่อยู่ในสำนวน
ใช่ครับ โคเคนเนี่ยเป็นหลักฐานใหม่สำหรับพนักงานในการแน่นอนนะครับเพราะเขาไม่เห็นมาก่อน
แต่ไม่ใช่หลักฐานใหม่สำหรับตำรวจนะครับถ้าเอาเรื่องโคเคนเข้าไปเนี่ยนะครับนะ
เสนอเข้าไปให้อายการเนี่ยตำรวจที่รับผิดชอบการสอบสวนเนี่ยที่เก็บหลักฐานโคเคนเอาไว้เนี่ยจะต้องถูกดำเนินคดีนะ
ถูกไหมครับ ฮะทีนี้คำถามตามมา สมมุติว่าฝ่ายทนายความของคุณบอส
เขาเห็นว่าหลักฐานใหม่ที่ใส่เข้าไปเนี่ย มันขัดแย้งกับหลักฐานเก่า
แล้วเขาไปร้องเรียนที่โน่นที่นี่ เหมือนที่เคยร้องมาร้องกันไปร้องกันมาร้องกันไปเรื่อยๆอย่างนั้นเนี่ย
ทำได้ไหม ได้ครับถ้าเขาจะร้องว่าสิ่งที่นำใส่เข้าไปบางอย่างเนี่ย
ไม่ใช่หลักฐานใหม่ที่พนักงานอายการจะมีอำนาจในการไปพิจารณาสั่งฟ้องเนี่ยหรือไม่ฟ้อง
ก็ทำได้ครับเขาก็มีสิทธิ์ยื่นคำร้องครับ ครับแล้วถ้าเป็นหลักฐานไม่ใช่หลักฐานใหม่จริงเนี่ยนะครับ
อายการก็นำมาพิจารณาไม่ได้นะครับ ครับ ครับ อ๋อแต่ว่าสุดท้ายขึ้นมาเนี่ย
ยังไงคดีนี้อัยการต้องนำฟ้องศาลไม่ใช่ตัดสินกันในชั้นอัยการว่า
สั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องถูกไหมครับ อ๋อยังไม่แน่นอนครับไม่แน่นอนนะครับ
เพราะเรียนตรงว่าเรื่อง๑๗๗ความเร็ว๑๗๗เนี่ยนะครับ
จะถือเป็นหลักฐานใหม่หรือไม่นะครับเพียงแต่บางคนตีความว่า
ความเห็นของดรสะทนเนี่ยที่บอกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยนะครับอันนี้อาจจะเป็นพยากฐานใหม่
เป็นบุคคลใหม่ที่ไม่เคยสอบมาก่อน ถ้าตีความว่านะฮะดรสทนเนี่ยนะครับ
เป็นพยานใหม่ ก็อาจจะพอกล้อมแก้มไปได้ครับ
ทีนี้ พยานเก่าสองคน ที่คนหนึ่งเสียชีวิตไปแล้วคนหนึ่งเป็นพลอากาศโทเนี่ย
ไอ้ตรงนั้นเนี่ย ยังพอมีน้ำหนักให้ทางโน้นหมายถึงว่าทางคุณบอสเนี่ย เอามาสู้ได้ไหม
อันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของเรื่องเรื่องของน้ำหนักในเรื่องของความเร็วไม่มีความหมายอะไรหรอกครับ
เพราะว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยนะฮะจะบอกว่ารถคันนี้เร็วเท่านั้นเท่านี้จะมาหักนะฮะ
หักล้างความเห็นของพิสูจน์หลักฐานนะฮะหรือนักวิชาการเนี่ยมันไม่ได้หรอกครับ
มันไม่มีน้ำหนักแต่มันจะมีน้ำหนักในเรื่องของการขับรถตัดหน้า
อืมอืม ครับ นะฮะที่ว่า จับดาบวิเชียรเนี่ยขับรถเปลี่ยนช่องทางนะฮะครับครับฮะ
อันนั้นจะเป็นจะมีน้ำหนักตรงนั้นครับเพราะว่าจะไม่มีหนทางอื่นในการพิสูจน์นะฮะ
ครับ ครับ ฉะนั้นคำว่ารื้อคดีขึ้นมาใหม่
คนที่ติดตามเรื่องนี้คนที่รักความเป็นธรรมคนที่อยากเห็นความเป็นธรรมเนี่ย
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งลิงโลดว่ารื้อคดีขึ้นมาใหม่
แล้วจะนำไปสู่การตัดสินว่าผิดถูกไหม ครับเอ่อไม่ไม่ไม่มีนัยยะอย่างนั้นเลยครับ
นะฮะไม่มีนัยยะแม้ทั้งโคเคนเนี่ยนะครับแม้เสพโคเคนจริงเนี่ยนะฮะ
การเสพโคเคนก็เป็นเรื่องความผิดฐานเสพโคเคนนะฮะแต่จะพิสูจน์อย่างไรว่าการเสพโคเคนเนี่ยนะครับ ครับ
เป็น อะไรฮะเป็นพยากฐานของความประมาท การประมาทหรือไม่มันอยู่ที่พฤติกรรมนะครับ
หนึ่งขับรถนะฮะนะฮะเร็วนะครับนะฮะหรือว่ามีพฤติกรรมที่กระทำประมาทอย่างหนึ่งอย่างใดนะฮะ
โคเคนก็เป็นเรื่องความผิดฐานเสพโคเคน แต่อาจจะเพียงแต่เป็นพยานแวดล้อมว่าเอ๊ะ
คุณเสพเสพแล้วเมาหรือเปล่า อืมถูกไหมฮะ เสพแล้วบางทีไม่ไม่มึนไม่เมา
ก็ไม่ได้เป็นเหตุของความประมาทนะครับแต่เรื่องความเร็วเนี่ยนะฮะ
ถ้าเร็วเนี่ยชัดเจนนะฮะ ทีมทีมอะไรฮะทีมวิ่งผลัดสี่คูณร้อยจึงมีความพยายามในการทำลายน้ำหนักเรื่องความเร็วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดของพิสูจน์หลักฐานไงครับ
ครับ ผมถามใหม่ ครับ ว่าถ้าไม่ต้องเริ่มสอบกันใหม่
ตำรวจก็เพียงแต่ว่านำหลักฐานใหม่ใส่เข้าไปแล้วส่งให้อัยการ ถามว่าถ้าอย่างนั้นในชั้นตำรวจเนี่ย
ใครเป็นคนรับผิดชอบคุมคดีนี้ครับ
เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีนี้นะ นะครับให้มัน หมดเรื่องหมดราวไปเลยครับ ครับที่เขาเรียกร้องว่า ที่เขาเรียกร้องว่าเพื่อความสบายใจเนี่ยเขาไม่ไว้ใจสน.ทองหล่อแล้วล่ะ
ทำได้ครับพบตรก็สามารถสั่งได้อยู่แล้วครับสั่งให้กองปราบเข้ามาหาพยานหลักฐานใหม่ได้อยู่แล้วนะครับ
แล้ว ก็ไม่ใช่สอบสวนอะไรนะครับนะฮะรวบรวมหลักฐานใหม่นั้นนะนะฮะอาจจะเป็นพยานบุคคลอะไรก็แล้วแต่ที่เห็นเหตุการณ์ที่มากกว่าพยานที่ตำรวจสอบเข้าไปในสำนวนน่ะนะฮะ อืมครับ
แล้วก็รายงานไปให้พนักงานในการแต่ในเบื้องต้นเนี่ยต้องทำตามที่พนักงานในการสั่งเสียก่อนนะฮะ
ก็คือสอบดรสะทนนะฮะเรื่องความเร็วแล้วก็เรื่องโคเคนแต่ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้จะต้องมีคนถูกดำเนินคดีอาญานะฮะ
คนถูกดำเนินคดีครับครับกองปราบทำได้ฮะแต่ความจริงกองปราบก็ยังเป็นตำรวจด้วยกันนะครับ
ถ้าให้ดีท่านนายกต้องสั่งให้กรมสอบสวนคดีพิเศษครับอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหาพยากฐาน และประกาศให้ประชาชนนะครับ
ส่งพยานหลักฐานอะไรนะฮะที่อาจจะรู้เห็นแล้วไม่ได้เป็นพยานหลักฐานที่เคยพูดกันมาก่อนเนี่ยไปให้กรมสอบสวนพิเศษ
และกรมสอบสวน พิเศษก็อาจจะส่งนะฮะให้พนักงานอัยการแล้วก็พนักงานอัยการอาจจะสั่งให้ตำรวจดำเนินการเข้าช่องทางของการสอบสวนปกติ นะครับ ครับอืม
ทั้งหมดเนี่ยท่านรองคิดว่า อีกนานไหม กว่าจะรู้ผล ว่าออกหัวออกก้อยยังไง
นานคงไม่นานแล้วครับตอนนี้เพราะทุกฝ่ายเร่งรัดนะฮะนายกก็คงเร่งรัดอยากจะให้มีผลแต่ผมไม่มั่นใจว่าผลคดีที่จะนำไปสู่การสั่งฟ้องนะฮะแล้วก็ได้ ลงโทษจริงเนี่ยมันร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับ
มันต่างกับการที่นะฮะไม่ได้สอบสวนแบบพิเลนแบบนี้นะฮะไปทำลายน้ำหนักความเร็วไปสอบใครต่อใครที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ต้องหาแล้วพยาหลักฐานที่มันมีความชัดเจนในฝ่ายที่จะพิสูจน์ความผิดของผู้ต้องหาเนี่ยก็กลับไม่ได้สอบให้มันก็พ่วนนะฮะอย่างเรื่องโปเคนี่จะใส่เข้าไปแต่แรกมันก็เป็นหลัก
สั่งไม่ฟ้องเพราะสำนวนที่ทำไปเนี่ย มันไม่มันฟ้องไม่ได้ว่างั้นเถอะ แต่คราวนี้เนี่ยการ มีหลัก ครั้ง แรกสั่งฟ้องครับโทษฮะครั้งแรกสั่งฟ้องไปแล้วนะฮะ แต่การสั่งฟ้องครั้งแรกถ้าเรียนตรงๆไม่มีความชัดเจนนะครับในพยานหลักฐานครับ ฮะ แล้วมาร้อง เรียน ครับ ฮะ แต่ว่าคราวนี้ ยังไงอัยการก็น่าจะต้องสั่งฟ้องแน่นอนโดยหลักฐานใหม่ ก็น่านะฮะน่าจะสั่ง
ภูมิชาบีบบังคับทางอ้อมอะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นหลักฐานใหม่นะฮะ
ขึ้นอยู่คุณธนสิทธิ์ด้วยฮะคุณคุณธนสิทธิ์ต้องเปลี่ยนแปลงครับ
ครับ คือพูดง่ายๆทุกอย่างยังไม่แน่นอนใช่ไหมท่านรอง
ไม่แน่นอนหรอกครับทำท่าทำทางกันไปอย่างนั้นแหละครับ

เอาละขอบพระคุณครับท่านครับขอบพระคุณครับ

คือฟังแล้วเนี่ย ที่ใจชื้นขึ้นมาว่าจะมีการรื้อ ขึ้นมา
รื้อขึ้นมาใหม่ ก็ไม่ได้แปลว่าจุดหมายปลายทางจะเป็นอย่างที่เราอยากเห็นนะครับ
ฉะนั้นเรื่องนี้ต้องตามดูกันต่อไปครับ
ท่านรองพันตำรวจเอกวิรุธสวัสดิบุตรเพียงแต่สะท้อนภาพให้ฟังว่า
ขั้นตอนในทางปฏิบัติ คำว่ารื้อคดีใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงครับ ค่ะ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลิกขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ
ยังคงติดตามกันต่อนะฮะสำหรับคดีของบอสวรยุทธ์นะครับเพราะว่า